ทุกผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีเหตุไฟไหม้รถบรรทุกพ่วงคันหนึ่งนะฮะ
ก็ปรากฏว่าเป็นรถบรรทุกไก่ไก่ตัวเป็นเป็นเนี่ยแหละนะ
มาตั้งสี่พันห้าร้อยกว่าตัวนะครับโอ้แล้วไฟมันไหม้อย่างเงี้ย
คือเขาบอกได้ยินเสียงไก่ร้องแบบถูกเผาทั้งเป็นน่าสงสารมาก
ก็กว่าที่รถของเจ้าหน้าที่จะมาช่วยดับเพลิงกันได้
นะครับกว่าจะมาถึงก็มีไก่ตัวเป็นเนี่ย ถูกไฟไหม้เผาตายไปสองร้อยกว่าตัว
น่าสงสารมากเพราะว่าเขาก็ช่วยออกมากันไม่ทัน

ก็คือระบบเบรกกับระบบล้อมันมีปัญหา
เบรกติดมันจะลักษณะเหมือนเราขับรถแล้วลืมเราใส่เบรกมือเอาไว้แล้ววิ่งอะ
มันจะหนืดอืดแต่ถ้าไม่รู้เนี่ยมันก็จะลุกไหม้แบบนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยกันนะฮะ
คนขับรถบรรทุกชื่อว่านายจักรพันธ์จอมรัฐอายุยี่สิบเจ็ดปีบอกว่า
กำลังขับรถจะไปส่งไก่ที่บริษัทอาหารชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
ก็เกิดเพลิงลุกไหม้เกิดขึ้นนะครับ
มันเกิดจากเบรกล้อพ่วงหลังมันติดแล้วก็มีควันออกมาก่อนจะไฟลุกขึ้นมานะครับ
เข้าข้างทางที่เป็นที่โล่งทีแรกตั้งใจจะไปคลายเบรก
แต่ไม่ทันไฟลุกไหม้ก่อนนะฮะช่วงล้อหลังเนี่ยนะครับไหม้อย่างรวดเร็ว
ขณะเกิดเหตุมีพลเมืองดีขับรถผ่านมาเขาก็มาช่วย
เอาถังดับเพลิงมาฉีดดับไฟแต่มันช่วยได้นิดหนึ่ง
มันดับได้ไม่หมดก็ต้องรอรถดับเพลิงมาถึงครับ
จะระงับเพลิง ดับเพลิงแล้วก็ระงับเหตุเอาไว้ได้

ไปสองร้อยกว่าตัวนะฮะจากสี่พันห้าร้อยตัวนะครับ
น่าสงสาร ใช่เขาบอกโอ้โหเสียงร้องเนี่ยน่าสงสารมากจริง